ได้เวลากลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะ

ใช่ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยปมคือเบิกค่าแรงแต่ว่าได้ลูกปืน
แล้วที่โดนยิงมาจากสองมมแรกคือมเมา
และมสองก็คือมโมโหนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สงขลานะคะคนที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นลูกน้องนะ
นั่นก็คือนายมนูลประสงค์อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวพิษณุโลก
แล้วก็มาทำงานก่อสร้างอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพราะว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุอยู่ที่ถนนชนลทัศน์
ที่ตำบลวัดสนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ
โดยตัวนายมนูนคนเจ็บเนี่ยนะถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
เข้าที่สะบักขวาสามนัดที่ชายโครงขวาหนึ่งนัด
แล้วก็นิ้วขวาเนี่ยมีแผลอีกหนึ่งแผล
เพราะว่าเขาใช้มือขวาในการปัดป้องกระสุนปืน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลระโนธก่อนนะคะ
และตำรวจสพสามบ่อก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
เห็นเลยว่าที่บ้านเนี่ยหน้าบ้านก็จะมีร่องรอยของการตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่สี่ปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นผู้รับเหมาเป็นนายจ้างปืนโหดนั่นคือนายปัญญายกรัฐอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ก็หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะตัวนายจ้างนายปัญญาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทีนี้ ตำรวจชุดสืบสวนค่ะ
ก็ต้องออกตามตัวจนไปเจอว่านายปัญญาเนี่ย
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนสายบ่อโพอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ประมาณสักสองกิโลเมตรนายปัญญาเขาก็พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หนี
แต่ตำรวจนำมาสกัดจับเอาไว้ได้ พร้อมอาวุธปืนจุดสามแปด
อาวุธปืนนี้ก็ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็จากการค้นตรวจค้นดู
ก็มีกระสุนอีกสิบห้านัดนะคะ พอสอบสวนนายปัญญาก็รับสารภาพ
ปัญญาบอกแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากันกับนายมนูคนเจ็บ
ที่เป็นลูกน้องผมนี่แหละแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาร่วมวงอีกสองคน
รวมแล้วเป็นสี่คนปรากฏว่าคนอื่นเนี่ยทยอยกลับกันไปแล้ว
ตอนนั้นก็ยังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ลูกน้องผมมนูเนี่ยนะ
จู่เนี่ยก็มาขอเบิกตังค์ บอกว่าจะขอเบิกค่าแรงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
แต่ผมเนี่ยให้ได้แค่สามร้อยบาททีนี้ลูกน้องผมก็ไม่พอใจสิ
ยังไงก็ยืนยันว่าจะเอาค่าแรงทั้งหมดคือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ก็เลยทะเลาะกันยกหนึ่งก่อนนะเสร็จแล้ว
นายมนูลูกน้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วนายมนูเนี่ยไปเอามีดพระมา
เอามายังไม่ได้ทำอะไรนะคุณผู้ชมเอามาวางไว้ข้างบ้าน

ใช่ค่ะส่วนตัวนายจ้างนายปัญญาเนี่ยนะ
เห็นมนูอ่าเอามีดพระมาใช่ไหมข้ามีปืน
ก็หยิบปืนมาเอามาติดตัวไว้พกเอาไว้กลัวไง

ทีนี้ค่ะมาทะเลาะกันอีกยกนึงยกที่สองนี่แหละ
แล้วรอบนี้ทั้งมเมามโมโหที่ว่า
ก็เลยท้ายที่สุดชักอาวุธปืนมากระหน่ำยิงนายมนูไปสี่นัด

ทั้งสองมคือมเมามโมโหและอีกอย่างคือ

ก็เลยเป็นเหตุที่ฆ่ากันตายง่าย
ใช่ทีนี้พอนายปัญญายิงเสร็จแล้วเนี่ยนะ
ก็เดินไปบอกทางรองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อตรุ
ก็คือนายยงยุทธเทพแก้วบ้านเขาอยู่ใกล้กันค่ะ
บอกว่าเนี่ยมาช่วยพานายมนูส่งโรงพยาบาลหน่อย
ส่วนตัวนายจ้างเองนายปัญญาเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมกับอาวุธปืนหลบหนีไป
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวนายปัญญา
ดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
อาการล่ะอาการของลูกน้องมนูเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่เลย
แล้วก็ครอบครัวของคนเจ็บนี่นะ
เขามีลูกที่ต้องดูแลอีกสามคน

อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ